แล้วก็เอาจริงพอใครที่ไปยุ่งเกี่ยวมันไม่มีสิ่งดีหรอก
เหมือนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ผู้ชายคนนี้ค่ะก็เสพยามาเหมือนกัน

พอคลั่งปั๊บทำยังไงเอามีดมาจี้คอตัวเองอยู่กลางถนน
แล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยนะมาเป็นสิบเลยพยายามเกลี้ยกล่อม
เดี๋ยวเราไปดูภาพเหตุการณ์กันหน่อยนะคะ
โอ้นี่คุณผู้ชมนี่คือมาเห็นช่วงท้ายแล้วนะ
แต่ก่อนหน้านี้เขาเจรจากันแบบโอ๊ยเป็นครึ่งชั่วโมงอะค่ะ
นี่เกิดขึ้นตอนเที่ยงเมื่อวานนี้
ตำรวจสพเมืองนครสวรรค์ได้รับแจ้งเหตุ
ว่ามีผู้ชายคนนึงเขาคุ้มคลั่งเอามีดมาจี้คอตัวเอง
อยู่กลางถนนเนี่ยริมถนนพะหนโยธินข้างห้างบิ๊กซีเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่มากันยี่สิบกว่านาย
ตรึงกำลังบริเวณที่เกิดเหตุ
แล้วก็เจรจาหวานล้อมสักพักนึงเลยค่ะ
ครึ่งชั่วโมงกว่าจนผู้ชายคนนี้เขาท่าทีอ่อนลง
แล้วท้ายที่สุดตำรวจก็บุกไปจับกลุ่มไปชาร์จคุมตัวเอาไว้ได้
เหตุการณ์นี้ไม่มีคนได้รับบาดเจ็บนะคะ
ทีนี้ผู้ชายคนนี้คือนายมณ์เทียนมาลัยอายุห้าสิบแปดปี

ตำรวจก็นำตัวนายมณ์เทียน มาสงบสติอารมณ์ที่โรงพักก่อน
เสร็จแล้วปั๊บก็พยายามชวนคุยถามนายมณ์เทียน
ก็เขาพูดแบบวกไปวนมานะ

เขาไปทำงานรับจ้างก่อสร้างกับนายจ้างที่กำแพงเพชรแล้วก็โดนเลิกจ้าง
ทีนี้นายจ้างรับปากบอกว่าเดี๋ยวจะพาขับรถมาส่งกลับบ้าน
ก็คือบ้านอยู่สิงห์บุรีแต่ปรากฏว่าระหว่างทางเนี่ยตัวนายมณ์เทียน
เขาขอเบิกเงินค่าจ้างที่เขาทำงานไปก่อนหน้านี้แล้วไม่ได้ไง
ทีนี้พอมาถึงนครสวรรค์อ้าวนายจ้างเอามาทิ้งไว้ที่บขศเฉยเลย

ประกอบกับก่อนหน้านี้นะเขาเสพยาบ้าไป
แล้วไม่ได้นอนมาเจ็ดวันแล้ว โอ้โห
นี่นี่แหละมันก็เลยกลายมาเป็นความเครียด
ทีนี้พอเจ้าหน้าที่เขาดูเนี่ยเขาตรวจสอบในกระเป๋ามียาบ้าอยู่สองเม็ดด้วยนะ
แล้วมีอาการหลอนก็ควงมีดจากบขสนครสวรรค์มาจี้คอตัวเองตรงสี่แยกตรงนี้ค่ะ
ทีนี้พอตำรวจเนี่ยเรียกมาสอบปากคำแล้วเอาผิดจริงก็แจ้งข้อหาค่ะ
เรื่องมีดก็คือพกอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
แล้วก็ก่อความเดือดร้อนรำคาญในทางสาธารณะ
รวมถึงไอ้ที่บอกว่าเสพยาค้นตัวก็เจอยาบ้าด้วย
ก็โดนข้อหาเรื่องยาเสพติดด้วยนะคะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ